ในวันนี้ต้องพูดกันหน่อยถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้ววันสองวัน

วันเสาร์ที่ผ่านมาไปติดตามกันหน่อยไหมกับ

คนเจ็บช้ำไม่ค่อยอยากดูอยากดูคนที่เขาถูกรางวัล

คนนี้ครับคุณสบายแพร่จังอินผู้หญิงคนนี้

นี่ครับเป็นชาวตำบลส้มป่อย
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ

ได้ใบนี้มายังไงเนี่ยจนกลายเป็นเศรษฐี

คือก็ไปถึงบ้านของคุณบุญทินเจ๊กนอกเป็นผู้หญิงผมสั้น

เขาบอกว่าเป็นพี่สาวของคุณสบายแพร่
ก็เล่าว่าน้องสาวของตนเนี่ยได้ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายเป็นประจำ

ซึ่งวันที่ไปซื้อเนี่ยนะครับ
ใบนี้มันเป็นใบสุดท้ายที่เหลืออยู่

คือเขาขายเป็นคู่บางทีจะขายแบบสองใบ

แต่ทีนี้บางทีก็แบ่งขายเพราะบางคนซื้อใบเดียวก็พอ

สุดท้ายปรากฏว่าใบนี้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
เธอได้มาแค่ใบเดียวเพราะมันเหลืออยู่
เหลือใบเดียวเท่านั้นก็เลยได้มา

เป็นไงล่ะคงดีใจแบบออกสุ
ออกนอกหน้านอกตาสินะ นี่นี่พูดคุยไม่หยุดเลยเห็นไหม
หลานของเธอเนี่ยโทรศัพท์มาบอกเลยนะ

ไปลองฟังอากับกิริยาเขาหน่อยไหมพอได้รับโทรศัพท์แล้ว

หลานสาวโทรมาป้า ไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลย
ป้าอีแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะได้มีเงินทำบุญยายแล้ว
เขาว่าแค่นี้ ไม่ใช่ว่าจิดีจะโอ๊ยวิดวัดไม่มีเลย
ไม่มีไม่เคยตกใจ บอกว่าจะไปทำบุญกับยาย พอแล้วค่ะ
โอ้ ดิฉันจะตกใจคุณค่ะตอนนี้ ไม่ได้ตกใจ
มาไปทำบุญให้ยาย เออแต่ผมว่านะตอนที่เขาเล่าเนี่ย
สนุกมากเลยนะมันได้อารมณ์นะ เออ เออเห็นด้วย

ถือว่าเอามีส่วนได้ส่วนเสียอย่างนี้ละกัน
เป็นญาติพี่น้องกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน

ด้วยนะคะยังมีอีกนะคุณชนะ

อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
เดี๋ยวไปดูใกล้ไปดูใกล้คุณผู้ชม
นี่โอ้โหรักไข้กลมเกลียว
ถูกต้องกอดกันแน่นเหนียวแล้วก็เนี่ยกำลังเช็ดน้ำตาเลย
คนที่เช็ดน้ำตาอยู่นี่คือเขาร้องไห้ด้วยความดีใจนะ
นั่นก็คือคุณเจนจิรากลั่งกลางหรือป้าต้อมค่ะ
ต้อมเป็นแม่ค้าตลาดนัดพี่มายชูลอตเตอรี่
หมายเลขห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดที่เป็นคนซื้อ
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปเลยหกล้านบาท
ป้าต้อมจ้าป้าต้อมได้แต่ใดมาไอ้ใบเนี้ย
ต้อมบอกว่าได้ซื้อลอตเตอรี่นี้มาจากตลาดนัดบ้านตะปัน
ที่ตัวเองไปขายของอยู่เป็นประจำนั่นแหละ
ซื้อเลขนี้ตามเลขที่บ้านของตัวเองที่ฝันเห็น
แล้วพอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ยคุณคะ
ทำอะไรไม่ถูกเอาร้องไห้แล้วกัน
มันแบบดีใจมากทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่าโอเคตั้งสติได้แล้วเดี๋ยวจะเอาเงินนี้ไปใช้หนี้ใช้สิน
ส่วนตอนนี้นะหลายคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกันเต็มบ้านเลย
เนี่ยคุณคะ แหมเห็นป่ะอุ้ยขอเข้าไปกอดด้วยคนได้ไหม หอมหอม
คุณพี่คุณพี่จำผมได้ไหมครับ
อันนี้คุณหมายถึงตัวคุณหรือว่าคนที่เขาเป็นญาติพี่น้องอยู่ใน
หมายถึงตัวผมนี่แหละครับ ว้ายคุณไปทวงญาติพี่น้องเขาได้ยังไงไปรู้จักมักจีกันเมื่อไหร่
จำผมได้ไหมครับผมชื่อชนะครับ
จำได้คุณอยู่ในทีวีแต่ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วย
ได้แต่แสดงความยินดีกับพี่เขาแต่อย่าว่าไปคุณชนะก็
ดิฉันแอบสืบมาว่าคนคุ้นหน้าคุ้นตาของดิฉันหลายคนเนี่ย

ที่เราต้องพูดตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหม
หนี้ของคนคนนี้รีบไปติดต่อเลยนะครับ
ผมจะทำการประจานให้คุณผู้ชมได้รู้ว่า

คุณโรสลินผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี

ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวฮะ

สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคูณก่อนนะสิบห้าคูณสองพันนะ
คุณลสลินถูกลอตเตอรี่สิบห้าใบ

ผมประกาศตรงนี้รู้กันทั่วประเทศแล้วนะครับ

โอ้โหถูกไปได้ยังไงคุณโรสลิน

ก็คือเหตุผลคำตอบอาจจะเป็นเรื่องของดวงใช่ไหมจ๊ะแม่

เดี๋ยวก่อนคุณชนะ
ดิฉันจะบอกว่าคุณโรสลินเนี่ย
ไม่ได้เพิ่งถูกงวดนี้

เขาเป็นคุณแม่ที่ดวงพุ่งจริงสมที่เขาโพสต์นั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ครับใครครับเขาก็เคยถูกมาแล้วเหมือนกัน

แสดงว่าไม่รู้ว่าลูกชายแฝดสองคนให้โชคหรือเปล่า

เอางี้เถอะค่ะเขาไม่รับบอกแล้วว่าเขาไม่รับ

เพราะว่าจะชวนไปกินข้าวซะหน่อย ใครจะเลี้ยงล่ะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยนะคนที่เขาพลาดหวังก็มีเหมือนกัน

เชอรี่ที่เป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิง

ที่ซื้อลอตเตอรี่นะอันนี้ก็ต้องพูดฝากเตือนกันไง
เพราะคนถูกก็มีคนไม่ถูกก็มี

คุณเชอรี่นะนั่งน้ำตาตกวันนั้นผม
และยังมีคุณพิมพ์ฤจิต

แต่คุณคะดิฉันนึกได้อีกคนนึงที่

พูดไปคุณปุ้ยก็ถูกเลขท้ายสองตัว
ดิฉันก็มีคนนึงจะให้คุณผู้ชมดู

คือเลขท้ายสองตัวหนึ่งใบหน่อ
แล้วใครนะผู้โชคดีเอาให้คุณชนะไปดูหน่อยค่ะ
ว่าใครกันที่ได้รับเลขท้าย สองตัว
นี่ นี่

ต้องบอกนะตรงนี้ว่านี่คือชมหน้าของคุณแม่กิติมา

ดูแม่ผมยิ้มสิครับหน้าบานกว่าผมอีกครับ

แม่ผมได้ลอตเตอรี่ไปหน้าบานเลยครับ

เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้มานั้น

เอาไปแล้วฮะ คุณแม่ก็รับไปแล้วนะคะสองพันบาท
ยินดีด้วยกับคุณแม่ผมนะครับที่ได้ลอตเตอรี่ผมไป

รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขหน้า
ตัวเลขหลังเลขท้าย๓ตัวก็แล้วแต่
ขอโทษจริงคุณผู้ชมที่ต้องใช้เวลาตรงนี้

ต้องใช้สติอย่าไปหลงงมงายอะไรกับมันมาก

ซื้อตามที่กำลังตัวเองมีอย่าให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินนะจ๊ะ

ส่งไลน์มาระบายความทุกข์ความเศร้ากันละกันนะจ๊ะ